วันนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ได้กล่าวถึงกรณีที่ตำรวจเนี่ยมีข่าวว่าจะแถลงปิดคดีคุณแตงโมหลังสงคราน
โดยอ้างว่ามีพยานหลักฐานมัดผู้ต้องหาบนเรือห้าคนให้สามารถติดคุกยกลำได้
นายอัจฉริยะบอกว่าเชื่อว่าตำรวจเนี่ย คงไม่กล้าแถลงแต่อาจจะส่งสำนวนให้อัยการ
และวงจรปิดมีเพียงแสงแล้วก็เงาแล้วก็เห็นบางของบางสิ่งตกลงไปในน้ำเท่านั้น
เชื่อว่าไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะทำให้ผู้ต้องหาติดคุกได้
นายอัจฉริยะยังได้มอบภาพวงจรปิดที่ใช้เทคนิคแสงและเงาให้กับไทยรัฐทีวีด้วยนะครับ
แล้วก็บอกว่านี่เป็นครั้งแรกนะที่ จะบอกได้ว่าแตงโมเนี่ยไปปัสสาวะที่ท้ายเรือจริง
แต่ได้ลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินกลับเข้าไปภายในเรือแล้ว
ซึ่งนายอัจฉริยะสันนิษฐานว่าคุณแตงโมไม่ได้ตกน้ำที่ท้ายเรือ
ส่วนจะตกที่จุดไหนของเรือคงต้องให้ตำรวจสอบสวนให้ชัดเจน
แตงโมเนี่ยนะตกหัวเรือหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็เรื่องของเขา
ผมพูดถึงผมพูดถึงแซนว่าแซนให้การเท็จ ว่าตกท้ายเรือถูกไหม
ดังนั้นผมก็ผมก็ยังยืนยันในหลักฐานที่ผมมี ว่าว่าสิ่งที่แซนพูดไม่เป็นความจริง
ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณแซนพูด ตำแหน่งที่นั่งตำแหน่งที่นั่งว่าไปปัสสาวะ ก็คนละตำแหน่ง นะ
น้องแตงโมไปนั่งด้านหลังมีไหมมีมีแต่ว่าไม่ใช่นั่งตรงตำแหน่งที่คุณแซนพูด
จับขาไหมยืนยันได้เลยว่าไม่ได้จับขาแน่นอน ไม่ได้จับขาแน่นอน
ที่เรากล้าพูดเนี่ยเพราะว่าเราเห็นคลิปวิดีโอมาแล้ว
ท่านผู้ชมครับทางนายอัจฉริยะนะครับยังระบุว่า
ตัวเขาเนี่ยเห็นต่างออกไปในประเด็นเรื่องกุญสือของคนบนแก๊งสปีดโบ๊ทเนี่ยนะครับ
โดยบอกว่าคนที่ ชื่อเอ็มเนี่ยนะ จะเป็นทนายเอ็มหรือว่าเอ็มเจ้าของร้านอาหารก็แล้วแต่เนี่ย
พฤติกรรมของทั้งสองคนไม่ได้เข้าข่ายอาจอาจไม่เข้าข่ายผู้ใช้จ้างวาน
เพราะแก๊งสปีดโบ๊ทเนี่ยไปปรึกษาข้อกฎหมายหลังจากที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้ว
ส่วนจะอ้างว่าทั้งห้าคนให้การตรงกันว่าบุคคลนี้ ให้พูดบิดเบือนข้อเท็จจริงอะไรพวกนี้
นายอัจฉริยะมองว่าส่วนตัวมองว่าในชั้นศาลในตำรวจต้องมีพยานหลักฐานที่ชัดเจน
ว่ามีการให้คำแนะนำกันจริงหรือไม่
เพราะหากจะใช้พยานหลักฐานแค่คำพูดพูดคุยส่วนตัวของคนห้าคนเนี่ย
มองว่าเป็นไปได้ยากที่จะเอาผิดกับบุคคลอื่น
ที่ถูกอ้างว่าเป็นกุญสือแนะนำบุคคลบนเรือ